ผมไม่ทำอะไรแบบนี้แล้ว ไม่เอาแล้ว ไม่ทำแล้วนะ
เดี๋ยวนี้ผมแบบดังมากแล้ว ดังมากจริง เดี๋ยวนี้เห็น
เป็นพระเอกมิวสิกวิดีโอแล้วก็มีสินค้ามาจ้างให้รีวิว
จริงค่ะแล้วคนตามเฟซบุ๊กเยอะมาก
จากพี่ชัดขายหน่อกล้วยใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ อันนี้ทำงานทำการ
ขุดดินนี่หน่อกล้วย ตอนนี้จนที่ตลาดบอกว่าพี่ชาร์ต
เอาหน่อกล้วยมาขายที่ตลาดเหมือนเดิมได้ไหมล่ะคนถามหากันเยอะเลย
ขาดตลาดเลยเนี่ยตั้งแต่พี่ชัดดังเนี่ยไม่ยอมขายหน่อกล้วยเลยเนี่ย
ไม่มีเวลาเลยเหรอ ไม่มีเวลาหมดแต่เดินสายทำกิจกรรมอะไรแบบโอ้โห
มีคนเปรียบเทียบเสียชัดกับลุงพลที่บ้านกกอกมุกดาหาร ว่า
มันเป็นประเด็นที่ว่าคือสื่อนำเสนอข่าวจนพี่เขาดังแล้วก็ชีวิตเปลี่ยนไง
ชีวิตเปลี่ยนไปเลยจากการถูกนำเสนอข่าวอะไรแบบนี้
เทียบในลักษณะแบบนี้ภาพขวามือคือลุงพลภาพซ้ายมือคือเสียชัดสายเปย์นะคะ
คือตอนนั้นลุงพลก็โอ้โหเป็นพรีเซนเตอร์อะไรพวกนี้ใช่ไหม
ใช่ไงเสียชัดก็เป็นพรีเซนเตอร์อยากดูไหมล่ะคะ
เขารีวิวสินค้านะคะเดี๋ยวดูเสียชัดรีวิวสินค้าดูหน่อย ฮัลโหล อยู่ไหนเนี่ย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
เสี่ยชัดเขาเดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนโปรไฟล์ใน เฟซบุ๊ก แล้วด้วยนะคะเปลี่ยนภาพ เปลี่ยนอะไรนะคะ โอ้โหเขาหล่อเลยเขาใส่สูทแล้วก็มีสร้อยคอทองคำสองเส้นน่ะ หล่อเหลาเลยสมศักดิ์ศรีความเป็นคนดัง เปลี่ยนรูป โปรไฟล์ใน เฟซบุ๊ก แต่ภาพ รูปแกค่ะรูปแกค่ะ เหรอ ใส่สูทอย่างนี้เหรอ เหรอนึกว่าเอา ภาพผิดมา นี่ รูปแกเองเลยใช่ไหม
แต่ภาพที่ไปเต้นอันนี้ก็สนุกคนก็ไปดูแบบในติ๊กต๊อกในอะไรเยอะเลยนะคะ
แล้วก็อย่างที่บอกว่าเป็นพระเอกมิวสิกวิดีโอจากค่ายเพลงน่าลาเรคคอร์ดอันนี้ขายกระเป๋า
ตลาดกล้วยไข่ที่จังหวัดกำแพงเพชรบอกว่า
เสียอย่ามัวแต่เดินสายรับงานจนไม่มีเวลาส่งหนอกล้วยมาขายนะ
ส่งมาหน่อยนะเจียดเวลามาขายหน่อย
ลูกค้าเขาชอบบอกหน่อกล้วยของเสียชัดคุณภาพดีมาก
นี่โอ้โหไปไหนก็คนขอถ่ายรูปด้วยไง
เมื่อวานมีภาพคนแบบไปขอเซลฟี่อะไรกับเสียชัดเต็มเลยอันนี้ที่ตลาด
พ่อค้าแม่ค้าบอกจริงฝากบอกผ่านทีมข่าวอะนะคะ
ทีนี้ทีมข่าวของเราไปดูเฟซบุ๊กของเสียชัดย้อนหลังไป สิบสอง ชั่วโมงที่ผ่านมานะคะ
เสียชัดโพสต์เอาไว้ว่าผมต้องขอโทษนะครับ
ถ้าไม่ได้รับสายโทรศัพท์มันจะพังครับเย็นนี้จะซื้อเครื่องใหม่
แฟนคลับไปให้กำลังใจบอกว่าจะติดตามพี่ชัดเป็นจำนวนมาก
บางคนก็ถามว่าอยากสั่งหน่อกล้วยสั่งได้ช่องทางไหนบ้าง
จะซื้อมือถือใหม่ บอกว่ามือถือมันพังไง
ขอโทษคนที่โทรไปแล้วไม่ได้ติดต่อกันไม่ได้
เขามีคนติดตาม เก้าพันแปดร้อยสามสิบสาม คน คนติดตามเยอะมากนะคะคุณผู้ชมคะ ครับ
มีการโพสต์คลิป ที่ถ่ายทำเลียนแบบวันที่เสียชัดวิ่งเกาะรถเก๋งด้วยนะคะ
เป็นการถ่ายคลิปสร้างคอนเทนต์เพราะว่ามีงานจ้าง
แต่ก็ทำคอนเทนต์เหมือนกับในข่าว
เดี๋ยวลองไปดูเขาถ่ายคลิปนี้กันหน่อยค่ะ
ลงมา ลงมา

ออกมา อ๋อ แล้วพี่จะพาหนูไปไหนเนี่ย ข้างหน้าอีสปอร์ต
ข้างหน้าอีกซะบอร์ด
นี่ไงถ่ายทำมีคอนเทนต์แล้วนะคะ
นี่แกตีบทแตกกระจุยเลยฮะ
เสียชัดสายเปย์ช่องจริงโพสต์คลิป

นี่นะคะ
ก็มีแล้วเธอจะเอาอะไรอีกไหม รถพี่ก็มี นี่นะคะ ครับ
แต่ก็ไม่แน่ใจว่ารถพี่ชัดเองหรือเปล่า
รถหรูเชียวรถสปอร์ตหรูเลยนะพี่ชัดค่ะ
แฟนคลับก็ทักเข้าไปที่เพจ มีบอกว่าพี่ชาร์ต สอนวิธีจีบสาวหน่อยได้ไหมนี่
นี่คนตามเยอะมากอะ สอนวิธีจีบสาวใช่ไหม
เพราะพี่ชัดเขาบอกเขาจะไม่กลับไปเป็นแบบนั้นแล้วขอพักใจ
แล้วมีสาวแอดเฟซบุ๊คอะไรเขาเยอะเลยเขาจะไม่กลับไปกระโดดเกาะรถใครอีกแล้ว
ก่อนหน้านี้ของพี่ชัดเนี่ยวิธีจีบสาวก็ของแกก็สายเปย์ใช่ไหม
แต่ตอนนี้พี่ชัดบอกไม่แล้วเดี๋ยวพี่นี่โอ้โหช่วงนี้งานเยอะเลย

ดังเลยจริงดังเลยนะคะแล้วบวกกับพี่ชัดแกก็คงเป็นคนตลกด้วยไง เต้น
เติ้ลอะไรนี่ผู้จัดการส่วนตัวเหรอคะทีมงานบอก
ส่วนตัวใช่ไหมพี่ชัดอะใช่ไหม เป็นคนมีคาแรคเตอร์โดดเด่นค่ะ
พงการพูด เต้นก็ได้ ร้องเพลงก็ได้อ่า ถ้าเต้น อืม
ลูกค้าหน่อกล้วยนี่แหละที่เขาเป็นห่วงกันอยู่ว่า
จะมีเวลามาทำหน่อกล้วยให้เหมือนเดิมหรือเปล่า